เก้านาฬิกาสิบสามนาทีติดตามชมข่าวกันต่อนะครับ

บอกว่าตามล่าหาตัวผู้หญิงหน้าตาดีคนนี้หน่อยนะครับ
เป็นลูกค้ามาเดินห้างปกตินี่แหละครับ
แต่พอไปตรงบูธที่เขาขายโทรศัพท์มือถือ
ปรากฏว่าเธอก็ทำทีขอดูโทรศัพท์มือถือ
และใช้จังหวะที่พนักงานเผลอเนี่ยนะครับ

สลับสับเปลี่ยนกับโทรศัพท์มือถือจริง

มูลค่ากว่า สี่หมื่น บาทนะครับ
ในโลกโซเชียลก็เลยบอกว่าหน้าตาดีดี
แต่ทำไมมีพฤติกรรมแบบนี้
ประกาศช่วยกันตามหาช่วยกันแชร์คลิปนี้หน่อย

ซึ่งคนร้ายเป็นสาวหน้าตาดีตีเนียน

ก่อนจะค่อยหยิบของปลอมที่เป็นโมเดล

แล้วจากนั้นฉวยโอกาสตอนพนักงานร้านเผลอ
สลับเอามือถือของจริงที่มันวางโชว์อยู่เนี่ยนะครับ
เก็บใส่ถุงไปแล้วเอาของปลอมที่เธอเตรียมมา

จังหวัดเชียงใหม่เมื่อวันที่สี่มีนาคมที่ผ่านมา
ซึ่งต่อมาทางร้านโทรศัพท์มือถือผู้เสียหาย
ได้นำคลิปดังกล่าวเป็นหลักฐานเข้าแจ้งความ
กับตำรวจภูทรภูพิงราชนิเวศจังหวัดเชียงใหม่นะครับ

หญิงสาวที่ปรากฏในคลิป
เดินทางมาเข้าพบพนักงานสอบสวน
รับว่าเธอเป็นคนเดียวกัน
กับที่ปรากฏในคลิปที่เขาแชร์กันอยู่
ตามจับกันอยู่เนี่ยนะครับแต่เธอปฏิเสธ
ว่าไม่ได้ก่อเหตุขโมยทรัพย์สินหรือขโมยโทรศัพท์ภายในร้าน

หญิงสาวรายนี้มีอาการป่วยทางจิต
ในลักษณะที่ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้

ประกอบกับป่วยเป็นโรคซึมเศร้าด้วย
อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ก็ลงบันทึกการจับกลุ่มตัวไว้ก่อน
จากนี้จะต้องตรวจสอบรายละเอียดข้อเท็จจริง
ว่ามีหลักฐานหรือประวัติการรักษาหรือไม่
ซึ่งหากพบว่ามีอาการป่วยทางจิต
ตามที่ผู้ต้องหาให้การจริงนั้น
ก็จะส่งตัวเข้ารับการรักษาอาการป่วยต่อไป
แต่ว่าหลายคนก็ถามว่าผู้หญิงคนนี้หน้าตาดี

ปรากฏว่าจริงเธอก็ถือว่าเป็นคนสำคัญคนหนึ่งนะ

เพราะว่าเธอเป็นดีเจ
ผู้หญิงคนนี้เคยก่อเหตุในลักษณะเดียวกันนี้มาหลายครั้ง
ด้วยรูปร่างหน้าตาที่ดีทำให้มีงานถ่ายแบบ
มีโฆษณา มีผู้ติดตามในโซเชียลมีเดียจำนวนมากนะครับ
ระบุว่าผู้หญิงคนนี้คือนางสาวอัญญานีเนี่ย
เป็นศิลปินและก็เป็นผู้ดำเนินรายการ
สังกัดของบริษัทด้วยนะคุณนะ
ทางต้นสังกัดรู้สึกเสียใจ
และขออภัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่
จังหวัดเชียงใหม่และลำพูนนะคะ
โดยได้พิจารณาถึงบทลงโทษ
เพื่อไม่ให้เป็นแบบอย่างที่ไม่ดี
เพราะว่าการที่รับคนมาเป็นศิลปิน
มาเป็นดีเจของสังกัด
คือต้องเลือกแล้วว่าคุณจะต้องเป็นแบบอย่างที่ดี
ของเยาวชนเป็นแบบอย่างให้สังคม
ครั้งนี้มีข้อสรุปว่า
บริษัทจะระงับการออกอากาศ
การเป็นดีเจของนางสาวอัญญานีทั้งหมด
แล้วก็รู้สึกเสียใจกับการกระทำดังกล่าวเป็นอย่างยิ่ง

ในฐานะของการเป็นศิลปินและผู้ดำเนินรายการนะครับ